ดูความคืบหน้านะครับอาการป่วยของนายทักษิณ

เปิดครอบครัวอึ่งไข่อุ้งอิ๊งตอบกลับพ่อเป็นเทวดา

เริ่มต้นคือมีคนไปคอมเมนต์ใต้รูป
ใต้รูปนะครับที่นางสาวแพทองทานชินวัฒน์เนี่ย
โพสต์เอาไว้ในอินสตาแกรมนะครับ
ที่นายทักษิณอุ้มน้องทาสินนะครับ
วันที่กลับมาเหยียบแผ่นดินไทยนะครับ

คำถามนี้เป็นคำถามแบบไหน

หรือว่ามันก่อให้เกิดความรู้สึกอะไรยังไงไหม
คุณอุ้งอิงตอบกลับสั้นเทวดาค่ะ

แล้วท้ายที่สุดแล้ว
เขามีการไปไปเขาเรียกอะไรรีโพสต์เหรอ
แคปแล้วก็ไปลงในไอจีสตอรี่

ก็คือบอกว่าแบบก็พ่อคือเทวดาของลูกไง

แต่ไปแก้หลังจาก

คอมเมนต์เสร็จแล้วแคปต่อไปโพสต์ในไอจีสตอรี่

สมมุติสมมุติว่าคนไปถามเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนดอม
เปลี่ยนจากนักโทษหรือเทวดาครับเป็นอันนี้ได้ไหม

คำตอบจะเปลี่ยนไหมคำตอบอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ

คำตอบมันจะเปลี่ยนก็ได้นะ มันอยู่ที่คำถามนะ ใช่ เออ
มันอยู่ที่คำถามและอารมณ์ของคนตอบ
นี่แหละครับยังกลับเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยนะครับ
ไปบอกอีกว่าปิดสวิตช์สามปปิดสวิตช์สว
คุณอุ้งอิงก็นะครับเมื่อวานคงอยู่ในออนไลน์เยอะ
เลยไปต่อให้ มาตอบว่าคนไทยมีกินมีใช้
คือมันเป็นคลิปที่ตัดมาเป็นไวรัล

จริงถ้าให้ต่อให้จบเนี่ยคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
นี่แหละครับก็ทำให้ชื่ออุ้งอิ๊งขึ้นเทรนด์เอ็กซ์เลย
ฝั่งคั่วตรงข้ามก็วิจารณ์กันอย่างดุเดือดนะครับ
ขณะที่ผู้สนับสนุนนะครับเห็นชอบที่คุณอุ้งอิ๊งเนี่ย
เออโต้ตอบซะบ้างก็ดีอ้าวอ้าวอ้าวอ้าวพอเริ่มเป็นประเด็น
นี่ไงที่บอกพี่เบิร์ตน่ะว่าเรื่องอะไรนะ
ว่าเทวดาของลูกก็คือพ่องี้นี่
คือมีคนแคปไปแล้วก็เหมือนกับแบบไปพิมพ์ว่าอะไรนะ
นี่สิแบบน้องนี่สิน้องฉันอะไรฟิลประมาณนี้
แล้วก็มีการแชร์คอมเมนต์ที่เธอถูกแซะว่า
อึ่งไข่ถูกใจสิ่งนี้มันคืออะไร

ถามให้น้ำแข็งคงไม่ได้เพราะว่า ไม่ชอบอึ่งอยู่ แล้ว เออเออเออ น้ำแข็งไม่สนใจเรื่องอึ่งอยู่แล้วนะนะครับ
ซึ่งเธอก็ตอบกลับว่าแพทองไม่ได้กวนไม่ได้หยาบคายใดเลย
นี่ฮะนี่ฮะนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าอึ่งไข่กับครอบครัวอึ่งไข่ในโลกออนไลน์คืออะไร
เอาล่ะเอาล่ะ เออเออนี่ผมผมเองก็ ตอนแรกไม่เข้าใจ ผมก็อยากรู้
คำนี้เป็นศัพท์ทางการเมืองคำใหม่ครับใช้แสดงตัวว่าเป็นผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย นะครับ
หรือเห็นด้วยนะฮะหรือเห็นด้วยกับแนวทางของพักเพื่อไทย

คือถ้าถ้าก้าวไกลมีด้อมส้มเพื่อไทยก็จะมีอึ่งไข่

เด็ก อึ่งไข่ ไม่ดีก่อนจะไปน้ำแข็งต้องดูอึ่งไข่ก่อน มาเลย สิ

คือจุดเริ่มต้นมาจากด้อมส้มนะครับหรือคนสนับสนุนพักเก้าไกร
มักจะหยิบเรื่องคะแนนเสียงสิบสี่ล้านเสียงของพักมาอ้างความชอบทำ
ในฐานะพักอันดับหนึ่งเสมอใช่ไหม
ขณะที่มองว่าเพื่อไทยได้แค่ สิบจุดเก้า ล้านเสียงนะครับ
ทำให้ผู้สนับสนุนพักเพื่อไทยก็เลยตอบโต้เชิงประชดประชันว่า
ก้าวไกลชอบอ้างสิบสี่ล้านเสียงแล้ว สิบจุดเก้า ล้านเสียงที่เลือกเพื่อไทยเป็นใครนะครับ

งั้นพวกเราเป็นอึ่งไข่แทนก็ได้

อื่นมีตั้งเยอะ ไม่รู้ทำไมถึงเอาอึ่งไข่เหมือนกัน
ไว้บนชื่อของตัวเองนะครับเป็นจำนวนมากยกตัวอย่างเช่น
ชนะกันชอบครอบครัวอึ่งไข่ น้องแป้งก็รักอึ่งไข่นะครับ
นี่ฮะที่มาที่ไป โอ้โหโปรยเรื่องอาการของคุณทักษิณมาตั้งนาน
เข้านะเข้าอาการนะพลตำรวจโทโสพลรัฐสิงหจารุหมอใหญ่
โรงพยาบาลตำรวจนะครับเปิดเผยบอกว่าได้ตรวจขึ้นหัวใจไฟฟ้า
ยังไม่สามารถระบุเวลาการรักษาได้ความดันยังทรงตัวไม่ถึงกับสุด
ยังมีสติพูดคุยกับหมอได้โดยอาการนะครับได้รายงานไปยังอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วแล้ว
ยืนยันว่าโรงพยาบาลตำรวจ โรงพยาบาลตำรวจมีศักยภาพสูง มีเครื่องมือพร้อมที่จะรักษานายทักษิณ
ไม่ได้ย้ายไปไหนเด็ดขาดตามกระแสข่าวมีทางเดียวที่จะย้ายคือ
ย้ายกลับราชธรรมหรือโรงพยาบาลของรัฐเท่านั้น
ซึ่งทั้งหมดนั้นอยู่ในดุลยพินิษฐ์ของทางราชธรรมครับคุณผู้ชมครับ